เป็นเรื่องที่มีการโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล
แล้วคนก็ส่งกำลังใจไปให้เยอะเลยค่ะ
เขาโพสต์เรื่องราวที่บีบหัวใจสูญเสียคุณแม่ด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้าย
บอกเลยว่าคลิปนี้ตัดยากที่สุดในชีวิตและร้องไห้เกือบตาย
เป็นเรื่องที่รีบมีแค่สุดท้ายแล้ว
สูญเสียคุณแม่ด้วยโรคมะเร็ง
แล้วก็เป็นเพลงที่กินใจด้วยนะคะ

ทีมข่าวของเราตรวจสอบนะคะคนที่โพสต์คลิปคือนายทศธรรมขุนอินโพ
หรือน้องเจอายุยี่สิบหกอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าคลิปนี้ถ่ายไว้วันที่คุณ แม่นอน รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิริ ราช ไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีก้อนเนื้อ ไปโตตรง ขาไซ
ป่วยจากโรคมะเร็งระยะสุดท้าย
ตอนนั้นคืออัดคลิปเล่นไม่ได้คิดว่าจะเป็นการสั่งเสีย
แต่พอมานั่งไล่ดูคลิปวิดีโอพร้อมกับตัดต่อใส่เพลงวาดไว้ของคุณโบกี้ไลออน
ซึ่งมีเนื้อหาตรงกับความรู้สึก ก็ทำให้น้ำตาไหลออกมา
แล้วก็ขอโทษที่กลับมาร้องไห้อีกค่ะ
น้องเจก็บอกว่าก็สามารถทำตามคำสั่งเสียของคุณแม่ได้บางเรื่องนะคะ
ก็คือเรื่องของการดูแลกิจการที่แม่สร้างไว้
แต่เรื่องที่เสียดายที่สุดในชีวิตก็คงเป็นเรื่องที่จะต้องห่างแม่จากแม่
ช่วงที่เรียนในกรุงเทพก็ตอนนั้นไม่ค่อยได้เจอคุณแม่ค่ะ
ก็พอถามว่าพอคุณแม่เสียชีวิตไป คุณแม่มาเข้าฝันหรืออะไรไหมนะคะ
เจก็บอกว่าไม่ได้มาหาเลยยกเว้นก่อนที่ท่านจะเสีย
น้องเจฝันว่าแม่นอนที่แคร่ไม้ไผ่ด้วยอาการทุรนทุราย
แต่พอหลังจากคุณแม่เสียชีวิตก็ไม่เคยฝันถึงอีกเลย
เชื่อว่าคุณแม่คงหมดห่วงจริงและไปสบายแล้วจริง
ก็อยากฝากหลังคลิปวิดีโอของแม่เป็นกระแสในโลกออนไลน์
คนก็ให้กำลังใจนะคะก็เลยอยากจะฝากถึงคนที่ยังอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
อยู่กับคนที่คุณรักคนที่รักคุณ
ใช้เวลาอยู่กับคนคนนั้นทุกนาทีให้มีความหมายให้มีความสุข
ทำสิ่งดีต่อกันเพราะเราไม่รู้เลยว่าวันไหนเวลาไหน
มันจะคือวันเวลาที่เราจะต้องจากกันค่ะ